ไปวัดกันหน่อยวันนี้วันพระไม่ใช่แค่คนเข้าวัดนะจ๊ะ
เจ้าตัวนี้มันก็เข้ามาเหมือนกัน โอ้โหทำเอาเดือดร้อนกันไปหมดเลยค่ะ
มันเลื้อยมางูเนี่ยค่ะมันเลื้อยมามาด้านหลังกุฏิของพระหมายเลขสิบเก้า
ที่อยู่ในวัดป่านนนิเวศชุมชนโนนพิบูลถนนอุดรดุษฎีตำบลหมากแข้ง
จังหวัดอุดรธานี นี่พระท่านชี้จุดเกิดเหตุ พระบอกอยู่ตรงนี้
บอกว่าจะให้งูมาทำแผนก็กระไรอยู่ แต่น่าสงสาร
มันมาติดอยู่ตรงนี้ค่ะตรงตาข่ายสำหรับเลี้ยงไก่ชนนะคะ
พระลูกวัดลูกศิษย์วัดก็มาช่วยกันล้อมจับเอาไว้แล้วดูค่ะ
กลับไม่ได้ไปไม่ถึงติดแงกอยู่แบบนี้อาการอย่างนี้คุณชนะคุณคิดว่ามันเป็นยังไง
โอ้โหติดนะสิ ติดติดตะข่าย ติดติดอะไร ไปไหนไม่ได้เลยเนี่ยค่ะ
ติดใจอะไรแถวนี้ ไม่รู้เหมือนกันแต่งูมันก็จะเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
ถ้าหวังจะไปเหมือบไก่ในเล้าบางทีก็ติดอยู่ที่เล้าอย่างนี้แหละ
โหไปติดอยู่ที่เราได้ ก็ก็ถ้าเป็นช่วงเวลาที่กลับไม่ได้
เราก็ต้องติดอยู่แถวนั้น เปล่าเรารอ เออแต่ท้ายที่สุดยังไง
มีหน้าที่รอก็รอไป ค่ะเหมือนเหมือนเหมือนงานนี้งูก็รอ
รอคนมาช่วยสุดท้ายลูกศิษย์วัดเนี่ยก็นำเชือกกล้วยมาคล้องที่คองูเอาไว้เพราะว่ามันค่อนข้างดุร้ายเลยนะ
แล้วดูดูเพศมันเออ ใช่ที่เขาบอกว่ามันมีเดือยของมันถูกไหมคะ อ๋อดูตรงนี้เหรอ
แล้วเจ้าหน้าที่ที่เขาจับเขาบอกโอ้โหงูตัวนี้ไม่ธรรมดามันค่อนข้างดุอืม
พุ่งจะฉกกัดอยู่ตลอดเวลาค่ะและที่เขาต้องใช้เชือกกล้วยมาคล้องเนี่ยนะ
คำโบราณเขาบอกว่างูเหลือมมันจะแพ้เชือกกล้วยอืม
แล้วคุณเชื่อไหมคะว่าพอเอาเชือกกล้วยมาคล้องปุ๊บเฮ้ย
จากที่ดุที่แรงเยอะนี่เชื่องซึมเชื่องช้าลงเห็นได้ชัด
เหรออะจับได้แบบนี้ก็มาขึงพืชนะคะขึงพืช
ก็ขึงให้ตรง ก็ขึงให้ตรงขึงตึงหน่อยสิ
วัดความยาวหน่อยสิ สามเมตร ยังไงบ้าง